รับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะท่ามกลางกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือที่ว่านางเอกสาวอักษรย่อจอจาน
ไม่สามารถประคับประคองความรักกับไฮโซอักษรย่อฉอฉิงได้นะคะเหตุเพราะว่าไม่สามารถฝ่าด่านอรหันต์คุณพ่อคุณแม่เขาได้อะคุณ

หายตาไปจากงานแสดงไปทำหน้าที่คุณแม่แบบเต็มตัวอืมนี่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนกลับมาเล่นละครแล้วเป็นแฟนหายคิดถึงเค้าหายไปเลยจริงเออเป็นแฟนก็คิดถึงก็ดูความน่ารักของน้องปีใหม่ไปก่อนละกันใช่ตอนนี้ชีก็น่ารักฟริ้งฟริ้งตามแบบคุณแม่มาเลยนะจ๊ะใช่เอามาอีกคู่หนึ่
และที่เตรียมจะตัดริบบิ้นเป็นสะพ้ายไฮโซโปรไฟล์หรูเบอร์ล่าสุด
จะเป็นใครไปซะอีกถ้าไม่ใช่นางเอกวัยรุ่นคนนี้
มากกี้ราศีค่ะเตรียมขึ้นแท่นสะพ้ายหมื่นล้าน
เป็นเจ้าสาวให้กับหนุ่มป๊อกพัศรกรจากตระกูลจิราธิวัฒน์นะคะ
กำลังเร่งจัดงานวิวากันอยู่เลย
ดูสิว่าปลายปีนี้จะเป็นงานช้างอีกหนึ่งงานของวงการบันเทิง
หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ก็คือเวลาที่นางเอกของเราเนี่ยถูกจับคู่กับไฮโซ
หลายคนก็จะคิดนะคะเมาส์กันไปต่างนานาว่าเป็นของเล่นของไฮโซหรือเปล่า
แต่คือต้องบอกว่าพอเขาฝ่าด่านกันมาได้
ระยะเวลารวมไปถึงนิสัยใจคอมันสามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างเลยนะคุณผู้ชม
เป็นฝั่งเป็นฝามาจนถึงทุกวันนี้ก็หลายคู่นะ
คู่นะเห็นไหมเราก็พิสูจน์ได้แล้วว่าแหมจริงแล้วดาราไม่ใช่ของเล่นของไฮโซเสมอไป
ถูกต้องแล้วนะคะลบความคิดนี้ไปได้เลย